มาดูเรื่องราวที่หญิงสาวคนหนึ่งเขาโพสต์คลิปเอาไว้เพราะว่าสงสัยว่า
เออตกลงเป็นตำรวจจริงหรือเปล่าอืม
ทำไมตำรวจใส่กางเกงขาสั้นเจเจ คือมันมีกางเกงยี่ห้อเจเจครับ
แล้วลักษณะมัน ลักษณะมันจะเป็นกางเกงขาสั้นเป็นผ้า
ผ้าแข็งนิดนึงนะคะเป็นกางเกงขาสั้นแล้วก็มีลวดลายสีต่าง
แล้วตรงขางเกงจะเขียนว่าเจเจคลับเอวเนี่ยเป็นเชือกผูก
เป็นกางเกงที่เด็กแว้นเขาชอบใส่กันหรือว่าถ้ามีแต่ว่าจริงจริงไม่ใช่แค่เด็กแว้น
หลายคนก็ชอบใส่กัน คือถ้ามีกางเกงลักษณะแบบเนี้ย
แล้วใครเห็นก็จะบอกว่ากางเกงเจเจ ใช่เขาจะเรียกว่ากางเกงเจเจ
เพราะมันมียี่ห้อแปะไว้ขายตามโบเบขายตามเจเจอะไรอย่างเงี้ยใช่ คือหญิงสาว
คนนี้เขาเจอเจอคนเข้ามาขอดูใบขับขี่
จะจับบอกว่าเป็นเด็กแว้นเป็นกลุ่มเด็กแว้น
ขู่ว่าจะดำเนินคดีตอนที่เธอถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
เพราะไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจอืมเธอบอกว่าจะเชื่อได้ยังไง
ก็ชายคนนี้ใส่เสื้อกีฬาใส่กางเกงขาสั้นเจเจ
ก็เลยโพสต์คลิปเอาไว้ท่านผู้ชมไปดูหน่อยนะฮะ
ดูของหนูแล้วมาดึงบัตร โวยวายอะไร บัตรตำรวจขอดูก็ไม่ให้
พ่อ โวยวายอะไร ไหนคะบัตรตำรวจ โวยวายอะไร แล้วมาขอดูของหนู
แล้วมาดึงบัตรเอ้ยแล้วมาดึงกุญแจรถเพื่อ ใบขับขี่ก็ให้ดูแล้ว
โวยวายอะไร โวยวายปะล่ะอยู่ๆก็มาจอดจอดจอด
ใครจะ ไปรู้ ว่าพี่เป็นตำรวจอยู่ดีก็มาใส่อารมณ์
เจเจเสื้อมา จอดจอด พี่ ถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย

มันก็มันก็ผิดสไตล์การแต่งตัวนอกเครื่องแบบของตำรวจไง อ่า เดี๋ยวเรามีคำตอบให้ สอง เมาหรือเปล่า ซุ้มเสียงอย่างเงี้ย เมาหรือเปล่า เธอก็เอาคลิปมาโพสต์นะครับพร้อมกับบอกว่าแต่งตัวแบบนี้มาเรียกชี้หน้าให้จอดอ้างว่าเป็นตำรวจพูดจากร่างมากหน้าตาก็เมามาใช้ความเป็น โวยวายอะไรอะ โวยวายอะไร อ่า

แต่เอาเป็นว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้
เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยเจ้าของคลิปเขาบอกว่าเจอตำรวจแถวดินแดง
เราก็สอบถามไปยังพันธมตเอกต่อเกียรติพรมบุตรนะฮะ
ท่านเป็นภูมิกับการสอนอดินแดง
ท่านภูมิกับการสอนอดินแดงให้ข้อมูลบอกว่าชายคนที่อยู่ในคลิปที่ยืนเถียงอยู่กับสาวเจ้าของโพสต์เนี่ย
ตกลงเป็นตำรวจจริงนะครับ

เป็นตำรวจจราจรสอนอดินแดง

เออทำไมทำไมขอดูบัตรไม่ให้ดูแล้วทำไมแต่งตัวซะไม่เหมือนตำรวจเลย
กับการสอนอดินแดงบอกว่าที่ตำรวจนายนี้ต้องแต่งตัวแบบนี้เพราะวันนั้นอยู่ในแผนปฏิบัติการแฝงตัวในการไปปราบรามเด็กแว้น
มีรายงานว่าคืนวันนั้นเนี่ยจะมีกลุ่มเด็กแว้น ก็เลยต้องใช้ยุทธวิธีในการปราบราม
มีรายงานว่าช่วงแยกประชาสงเคราะห์ถึงช่วงถนนจตุรทิศ มีเด็กแว้นจะมาจับกลุ่มแข่งรถ ปกติจะมาประจำช่วงตีสองถึงตี
คืนนั้นก็เลยแต่งกายแบบนี้ไปเพื่อไปแฝงตัว

แล้วเหตุการณ์ในคลิปนี้ก็คือเจ้าหน้าที่จราจรนายนี้เนี่ยตำรวจจราจรนายนี้ ได้เจอ หญิงสาวคนนี้ที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาก็เลยต้องตรวจสอบว่าเป็นเด็กแว้นหรือเปล่า ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อผู้หญิงในคลิปไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้ก็เลยวิทยุเรียกตำรวจสายตรวจและจราจรในเครื่องแบบให้มาตรวจสอบ
เพื่อยืนยันว่าตำรวจคนนี้ ตำรวจกางเกงเจเจเนี่ยเป็นตำรวจจริง

แล้วคืนนั้นก็ไม่ได้ยึดรถหรือว่าแจ้งข้อหาอะไรกับผู้หญิงคนนี้
เพราะว่าก็ตรวจสอบแล้วอะไรก็ปล่อยไปแล้วก็ยืนยันแล้วว่าเขาเป็นตำรวจจริง
ปกติตำรวจเขาต้องพกบัตรประจำตัวหรืออะไรที่ต้องแสดงตัวไหมคะ?
เขาแฝงตัวไงอ๋ออ่าอาจจะแบบอ่า

อาจจะแบบ เอาก็เอาเก็บไว้ที่บ้านก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้ถามว่าเอาข้อปัญหาข้อต่อไปคือเมาไหม

ภูมิกับการสอนอดินแดงบอกว่าตำรวจนายนี้ไม่ได้เมานะฮะ
ยืนยันว่าไม่ได้เมาท่านก็ยืนยันว่าไม่ได้เมา
หญิงสาวเจ้าของโพสต์นะครับบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คุยปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ได้อธิบายแล้ว
เธอบอกว่าเธอก็โพสต์ไปก็ไม่ได้หวังต้องการอะไร
เพียงแค่ต้องการจะสอบถามเพื่อเตือนภัยเป็นอุทาหรณ์เผื่อใครเจอแบบนี้